เขามีของดีที่เป็นภูมิปัญญาแล้วขึ้นชื่อของเขานั่นก็คือ
ผ้าย้อมดินค่ะ
นี่ผ้า ย้อม ดินที่ สุโขทัย อะ โด่งดังแล้วเป็นเอกลักษณ์มากนะคุณ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง นะคะ

ดินจริงเขาย้อมดินจริงแล้วสีสันเขาก็สวยงามมากนะคะ
กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านวังหาดอยู่ที่ตำบลตลิ่งชัน
อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัย
เขาเป็นแหล่งผลิตผ้าย้อมดินบ้านวังหาดจากผ้าฝ้าย

เป็นผ้าไฟทอมือแล้วย้อมดินที่เป็นสีดินธรรมชาติแบบนี้
ผ้าย้อมดินบ้านวังหาดเนี่ยเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาของคนพื้นเมือง
ผ่านกระบวนการการผลิตที่ประนีตพิถีพิถันด้วยการถักทอเส้นฝ้ายเนี่ยค่ะ
จากความรักความใส่ใจ แล้วก็เลือกสรรเฉพาะวัตถุดิบจากธรรมชาติ ฮะเออ โอ้

ผืนพอเป็นผืนแล้วก็นำมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ใน
ทั้งย่ามกระเป๋าผ้าห่มผ้าคุมไหล่เสื้ออะไรอย่างนี้คือมีหมดเลย
คุณดูเป็นถุงผ้าอะไรอย่างนี้เนี่ยค่ะแล้วส่วนใหญ่ก็คือแบบสีสันเขาจะเป็นสีธรรมชาติ
มีย้อมเข้มบ้างอ่อนบ้างซึ่งเนื้อผ้าของเขาเนี่ยจะนุ่มพิเศษเลย
แล้วสีเป็นเอกลักษณ์เลยที่สำคัญเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม

ไม่เหมือนคุณชนะนะคุณเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม

เป็นพิษอันนั้นเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
น่าละสิ่งแวดล้อมเลยส่งผมกลับมาอยู่ที่สตูดิโอ
โอ้ตรงนี้อยากส่งคุณกลับบ้างเหมือนกัน
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจต้องการสั่งซื้อผ้าย้อมดินบ้านวังหาด
หรือว่าต้องการเรียนรู้เรื่องของภูมิปัญญาการย้อมผ้าไฟต่างแบบนี้นะคะ
โทรไปสอบถามได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้เราขึ้นไว้ให้แล้วนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ สวยนะเนาะ สวยนะ อารมณ์คล้ายๆผ้ามัด